คุณผู้ชมชวนคุณผู้ชมเข้าโค้งกันนิดหนึ่ง

ไม่ใช่อะไรโค้งของตัวเลขกันนิดนึงคุณผู้ชมค่ะ
เรามีมาฝากจากเจ้าแม่คนนี้สุนารีราชสีมานี่
มีเลขเด็ดมาฝากนะคะ ตามไปดูกันนิดนึงกันละกัน เลขเด็ดสุนารีเออเขาพาดหัวมากเลยอะ คือ
เรื่องของเรื่องเนี่ยเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยแม่สุเนี่ยแกก็เดินทางไปไหว้นะคะ องค์หลวงปู่อนันตนาค
ราชที่วัดทรงกุศลจังหวัดนครศรีอยุธยาค่ะซึ่งเป็นวัดที่ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ย
เชื่อเลยเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์มาก
ขออะไรก็ได้สมหวังดั่งใจไปซะทุกเรื่องเลย

แม่สุเนี่ยขอแจกตัวเลขนำโชคไว้ให้แฟนด้วย
และเลขที่ได้ออกมานั้นไปชมกันเลยค่ะ
ขอให้เลขที่ออกเป็นเลขที่จะออกในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้ด้วย
ถิดพ่อปู่ช่วยด้วยนะ
เลขสวยมากเลยอะดูอย่างนี้ ได้หมดนะนี่ครั้งที่สองนะคะ
นี่มันออกมาสองไม้เลยทำไงเลขสวยมาก เลขที่เสี่ยงได้
ทั้งหมดนะคะ โอ้โห โอ้โห

ไหร่สิบสี่ อีกแป๊บนึงจะถึงสิบหกใช่ไหมนี่ยังไม่ถึงสิบหก สิบสี่

ใช้วิจารณญาณ ใช้วิจารณญาณไปพร้อมๆพวกเราด้วย
จะซื้อทั้งหมดเป็นไปไม่ได้นะคุณผู้ชม
ข่าวโต๊ะเราพี่อ้อมเนี่ยบอกเลยอยู่อยุธยา
คนแถวนั้นเขาบอกเลยว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์

สำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ